คุณผู้ชมครับในช่วงวันแม่ที่ผ่านมาเชื่อว่ามีหลายกิจกรรมหลายพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเขาจัดขึ้นกัน
แล้วคุณผู้ชมเองก็ควรจะไปเที่ยวมาหลายที่ด้วย ใช่ค่ะ
มีอยู่ที่หนึ่งที่อยากจะให้ดูกันหน่อยนะครับ กับบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่สวนนงนุช พัทยา ชลบุรี
ไปดูกันหน่อยที่นั่นเขาก็จัดงานวันแม่เหมือนกันครับ
ที่บริเวณด้านหน้าอาคารวิวัฒน์สวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ค่ะ
ก็เป็นวันแม่นั่นแหละ ผ่านมาแล้วซึ่งทางสวนนงนุชเขาได้จัดกิจกรรม
สิบสอง สิงหาพาแม่เที่ยวฟรีสวนนงนุษย์พัทยา
จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระชนมพันศาครบ แปดสิบเจ็ด พันศา
แด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
และเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนอีกด้วย
บรรยากาศในงานมันมีภาพที่หลากหลายเราก็นำภาพนิ่งมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
ก็เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการด้วยขบวนแห่เฉลิมพระเกียรติในชื่อชุด
พระมิ่งแม่ร่มฉัดรัชสมัยปวงประชาถวายชัย
ซึ่งก็เป็นการสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
และนอกจากนี้นะครับยังมีการแสดงเทิดพระเกียรติ
ด้วยชุดการแสดงรำที่มีความอ่อนช้อยงดงามอีกด้วยนะครับ
ไฮไลท์เลยไปที่ไฮไลท์งานวันนั้นนะครับก็

เขานำช้างแสนรู้มาถวายพวงมาลัยต่อหน้าพระบรมชายลักษณ์
นี่แหละครับเป็นช่วงไฮไลท์ของงานนี้อย่างแท้จริง
ช้างที่นี่แสนรู้มาก ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ช้างเนี่ยนะครับก็ได้มอบพวงมาลัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ที่เขามาเที่ยวในงานนี้คือนักท่องเที่ยวที่เขามา
เขาก็จะได้สัมผัสความน่ารักของช้าง
แล้วอันนี้คือลูกช้างเอาพวงมาลัยให้แม่ช้างเหรอคะ
ใช่ น่ารัก ดูสิ แม่ช้างเอางวงเนี่ยนี่คือลูบหัวนะครับ
บอกว่าทำไมตะกี้พวงมาลัยหล่น เอาใหม่เอาใหม่
มันเป็นวิธีการของช้างเขาส่วนเหล่าบรรดาลูกช้างเขาก็จะมามอบพวงมาลัยให้กับเหล่าบรรดาแม่
ที่เป็นลูกค้าของสวนนงนุษย์ในวันนั้น
เอ็นดูดูสิ ค่ะ น่ารักมากเลยอะ
เป็นไงเป็นภาพความน่ารักนะครับซึ่ง สวนนงนุชเนี่ยต้องบอกว่าช้างเขาเยอะ
แม่ช้างนี่ก็เพียบเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะทำการตกลูกออกมา
ว่าแต่ละปีอย่างที่คุณชนะบอกตกลูกมาเยอะ
ช้างกันบ่อยนะเราก็ได้ยินชื่อลูกช้างที่แบบว่า
คลอดมาใหม่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นช้างพังช้างพายอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ